สืบเนื่องจากเหตุการณ์ที่มีแม่ลูกอ่อนคนนึงเพิ่งจะคลอดลูกได้หกเดือน
แล้วปกติคนท้องเนี่ยน้ำหนักจะขึ้น
พอคลอดลูกแล้วก็อยากที่จะกลับมารูปร่างดีเหมือนเดิม
ตัดสินใจซื้อยาลดความอ้วนจากทางออนไลน์มาทานนะคะ
แล้วเขาบอกว่าชุดแรกกินไปแล้วน้ำหนักมันลง
ก็เลยสั่งชุดที่สองมากินแต่ว่ากินไปได้เพียงแค่สิบสองวันค่ะ
มีอาการใจสั่นมีอาการชักเกร็ง

ทีนี้พอติดตามไปที่ตัวคลินิกที่สั่งซื้อทางออนไลน์เนี่ย
ก็บอกว่าจะรับผิดชอบแล้วก็หายไปเลย
ล่าสุดรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็นำทั้งตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง

ที่อยู่ในจังหวัดปฐุมธานีเท่านั้นเองค่ะ

พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
นำทั้งตำรวจเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าออ ย.
และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปทลายแหล่งขายยาลดน้ำหนักออนไลน์
ที่เป็นข่าวไปล่าสุดเนี่ยที่เล่าให้ฟังไปนะคะ
โดยบอกว่าจากการตรวจสอบเนี่ยมีความผิดปกติที่ซองยาค่ะ
คือซองยาเนี่ยมันระบุว่าส่งมาจากที่จังหวัดตรัง
แต่พอแกะรอยกลับไปแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าพัสดุถูกส่งมาจากปฐุมธานีนี่เอง
พอตรวจสอบไปอีกก็พบว่าที่อยู่จริงกับที่อยู่ของผู้ส่งไม่ตรงกันอีก
มันเป็นแค่บ้านเช่าค่ะไม่ได้หรูหราตามที่อวดอ้างเอาไว้ในเว็บไซต์
ก็เลยมีการตรวจค้นเจอแรงงานต่างด้าวคนเดียวเท่านั้นเอง ค่ะ
และแรงงานต่างด้าวคนนี้แหละเป็นคนทำหน้าที่บรรจุยาที่มีลักษณะเดียวกัน
กับที่ผู้หญิงแม่ลูกอ่อนที่กินแล้วเสียชีวิตเนี่ยใส่ซอง
แถมยังมีใบเสร็จส่งพัสดุยารายชื่ออีกกว่า ห้าพันหกร้อย คนนะคะ
พอไปตรวจสอบเงินในบัญชีคุณผู้ชม สามสิบสี่ ล้านบาทค่ะที่หมุนเวียนกันอยู่
มีการโอนเงินบางส่วนไปยังบัญชีที่จังหวัดกาลสินแล้วด้วย
และพบว่าผู้รับโอนเงินเนี่ยนะคะมีที่พักอยู่ในโรงงานยาขนาดใหญ่
และเป็นผู้ส่งยาที่มีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดตรัง
ฟังแล้วน่ากลัวเลยนะคะ ส่วนที่จังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยอืม
ทั้งตำรวจทั้งทหารและฝ่ายปกครองเขานำเอาหมายค้น
ไปตรวจค้นบ้านของนางวพัศพรขออภัยนะคะ
วะพศรสุลำนาจอายุ ห้าสิบสอง ปี ในตำบลสงเปลือย
อำเภอนามนค่ะ นางวัพัฒสอนเนี่ยรับว่าเป็นเจ้าของบ้าน
หน้าบ้านก็ติดชื่อบริษัทดีดีคอสเมดจำกัดเป็นที่ผลิตอาหาร
แต่จากการตรวจค้นเจ้าหน้าที่ไปพบเครื่องแยกบรรจุยาและผงยา
ซึ่งมีส่วนผสมของสารไซบูทรามีน นอกจากนี้ยังมีเม็ดแคปซูลยาที่รอบรรจุ
และบรรจุภัณฑ์เพื่อส่งจำหน่ายอีกจำนวนมาก นอกจากนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ยังตรวจพบโกดังที่ใช้เพื่อการบรรจุยาลดน้ำหนักอีกสองแห่ง
ห่างจากตัวโรงงานประมาณสองกิโลเมตร แต่ละแห่งเนี่ยเจ้าหน้าที่พบร่องรอยการเผาทำลาย
และเจ้าหน้าที่ยังพบอุปกรณ์ในการชั่งตวงเม็ดยาผงลักษณะคล้ายยาจากจีนนะคะ
กล่องบรรจุภัณฑ์แล้วก็กล่องที่เตรียมบรรจุเพื่อส่งต่อและเม็ดแคปซูลยาที่บรรจุแล้ว
รวมทั้งยังไม่บรรจุอีกมากกว่าหนึ่งล้านเม็ด อื้อหือ ยามันผลิตกันง่ายแบบนี้เลยนะคะ
อืมแล้วก็ส่งกันแบบใครส่งก็ได้ใครใส่ก็ได้ค่ะ
พลตำรวจโทธินรัฐเพชรพันศรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ก็บอกเลยนะคะว่า
นางวัสพัฒศรที่รับเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยได้รับอนุญาตจากอย.ในการผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารค่ะ
และที่สำคัญลูกสาวเนี่ยเป็นเพศรัชกรด้วยนะคะ
แต่ว่าแต่ว่าคุณผู้ชมเป็นเพศรัชกรที่ถูกถอนใบอนุญาตไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะ
แล้วเจ้าตัวก็ยอมรับเองด้วยว่าทั้งหมดคือยาปลอมอะ แล้วอ้างว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงในสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคส่วนกลาง
ส่งตัวผงยามาให้ผลิตและจำหน่ายอีก ใช้ชื่อกลางหรือนามแฝงในการรับส่งตัวยาปลอมนะ
เจ้าหน้าที่ที่ว่าเนี่ยและทั้งหมดเนี่ยต้องจ่ายรายเดือนเดือนละสองหมื่นบาทให้เจ้าหน้าที่คนนี้ด้วย
คือหากินกันแบบนี้เลยนะคะ ตำรวจเนี่ยตรวจยึดยาและอุปกรณ์ทั้งหมดไว้ตรวจสอบแล้ว
ซึ่งผงยาที่มีอยู่หลายร้อยชนิดเนี่ยจะต้องมีการตรวจสอบหาสารเสพติดเลย
และจะเร่งขยายผลหาคนบงการมาดำเนินคดีต่อไปให้ได้
เบื้องต้นแจ้งข้อหาไปสามข้อหาด้วยกันนะคะ
คือขายยาและผลิตยาโดยไม่ได้รับอนุญาต ผลิตและจำหน่ายอาหารปลอม และการขายยาชุดค่ะ
นี่ต้องสืบให้เจอเลยนะว่าคนที่บอกว่าอยู่ในสำนักงานส่วนกลางมีจริงหรือเปล่า

ถ้าคุณหากินกับชีวิตประชาชนแบบนี้นี่ ร้ายแรง ใช่ ความปลอดภัย
แล้วคือคนถึงแก่ชีวิตด้วยนะด้วยยาเหล่านี้นะคะ